เรื่องต่อต้านเรื่องของกัญชาเสรี
วันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ออกมาแฉว่ามันมีร้านกัญชา
ไปตั้งขายอยู่ตรงข้ามประตูรั้วโรงเรียนเลย

แล้วบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะพาผู้ปกครองเนี่ยบุกกระทรวงสาธารณสุข
ถ้าเกิดไม่มาจัดการภายในเจ็ดวัน
ใช่ไหมเด็กเล็กเล็กนี่เป็นโรงเรียนเซนโยเซฟเนี่ย
เด็กผู้หญิงสี่ห้าพันคนที่ถนนคอนแวนแล้วไปดูดิมันมาเปิดร้านกัญชา
บุหรีเล่าเขายังไม่ให้ขายในปั๊มน้ำมัน
เนี่ยร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะ
แล้วเปิดได้ยังไงไอ้กระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้เปิดได้ยังไง
หรี่เหล้าเขายังไม่ให้ขายในปั๊มน้ำมันไม่
ให้ขายใกล้โรงเรียนนะมหาวิทยาลัยก็ไม่ให้ขายร้านเหล้านะแต่ไอ้นี่มันเปิดร้านกัญชาหน้าโรงเรียนเซนโยเซฟที่คอนแวนต์สีลม

นี่คุณชูวิทย์บอกได้รับแจ้งมา
มาดูนี่ฮะมาถึงประตูหน้าโรงเรียนนี่เห็นไหมฮะ
นี่เห็นไหม เป็นหน้าที่หรือเปล่าปกติเขาเจอผู้ปกครองเจอใครเขาก็ทำควา
แล้วคุณชูวิทย์ก็อธิบายให้ฟังในคลิป
บอกนี่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย
โรงเรียนเซ็น โยเซฟคอนแวนต์ย่านสีลมเนี่ยได้รับแจ้งมา ที่ถนน คอนแวนต์แล้วไปดูดิมันมา เปิดร้าน
ผู้ปกครองเนี่ยเขาส่งคลิปมาร้องเรียนคุณชูวิทย์
บอก เจ้าหน้าที่หน่วยไหนฝ่ายไหนเนี่ย
ไปอนุญาตให้เขาเนี่ยเปิดร้านขายกัญชา
ทั้งดอกกัญชาทั้งอุปกรณ์การเสพเนี่ย
มีเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมกัญชากัญชงด้วย

นี่เขาบอกเดินข้ามถนนไปไม่กี่ก้าวถึงเลย
ระเบียบที่มีเนี่ยเขาบอกว่ากระทรวงศึกษา
ต้องไปดูแลห้ามไม่ให้มีในโรงเรียนใช่ไหม

แต่มันฝั่งตรงข้ามแบบนี้แล้วมีร้านเลยอะ
เด็กข้ามทางม้าลายมาเจอเลยอย่างนี้

คุณชูวิทย์ก็เลยตั้งคำถามไปถึงกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ว่าปล่อยให้มีการเปิดร้านกัญชาหน้าโรงเรียนแบบนี้ได้ยังไง
ทั้งที่ร้านเหล้า ร้านขายบุหรี่ต่างเนี่ยยังห้ามไม่ให้เปิดขายใกล้กับสถานศึกษา
นี่มีคลิปด้านในด้วยผู้ปกครองเขาส่งมาร้องเรียนนะครับ
คุณชูวิทย์ก็เรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
รีบยกเลิกร้านกัญชาทั้งหมดนะตามที่เคยคุยเคยตกลงกันไว้
แล้วเอากัญชาเนี่ยกลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดด้วย
ถ้าเกิดจะใช้ทางการแพทย์ต้องเป็นแบบสกัดแล้วเอามาใช้จริง
ไม่ใช่เอามาพีกันข้างถนนอย่างเสรีต่อหน้าเด็กอยู่หน้าโรงเรียนแบบนี้
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คุณชูวิทย์บอกมีคนถ่ายคลิปส่งมาให้เหมือนกัน

ซึ่งถ้าดูจากในคลิปเนี่ยจะเห็นผู้ชายผู้หญิงปูเสืออยู่
นั่งอยู่ริมถนน แล้วมันมีอุปกรณ์บางอย่างคล้ายๆกับ อาจจะ

แต่คุณชูวิทย์บอกเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนต้องไปเอาให้ชัดก่อน
แต่มีคนเข้าไปเจอแล้วเขาส่งคลิปมาให้ดู
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับคุณชูวิทย์ก็ลงพื้นที่นะฮะ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนนี่วันนี้ปิดนะฮะ
คืออยู่ตรงข้ามก็จริงแต่ถ้าเกิดนับเป็นเมตรเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร

ส่วนอุปกรณ์ต่างในร้านเนี่ยถ้าดูจากข้างนอกเข้าไปที่เป็นประตูกระจกเนี่ย
พบว่าเขาเก็บอุปกรณ์หมดแล้วนะครับ
จากการสังเกตพบว่าหน้าร้านมีการติดสติ๊กเกอร์
ไม่จำหน่ายกัญชาให้เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปี
และสตรีมีคันสตรีให้นมบุตร
นี่ที่ร้านเขามีป้ายปิดเอาไว้
อันนี้นะส่วนวันนี้ก็มีป้ายปิดร้านอยู่ด้านบน
คุณชูวิทย์บอกว่าร้านเปิดขายกัญชาอย่างเสรี
โดยไม่พิจารณาถึงความเหมาะสม เกี่ยวกับสถานที่
และในกรุงเทพมีร้านขายกัญชาหน้าสถานศึกษาหลายแห่ง
นี่แสดงถึงความบกพร่องของกระทรวงสาธารณสุข

เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องไปยังประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ให้ออกระเบียบข้อห้ามเช่นเดียวกับกฎหมายเรื่องของสถานบันเทิง
หรือว่าร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ต้องอยู่ห่างจากสถานศึกษาอย่างน้อยห้าร้อยเมตร
หากไม่เร่งแก้ไขหรือว่าดำเนินการภายในเจ็ดวัน
จะพาผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเนี่ย

นี่เห็นไหมฮะป้ายเป้ยนี่มาเต็มเลยเห็นไหมฮะวันนี้
และกระทรวงสาธารณสุขผมถามจริงเถอะ
หัวใจคุณเนี่ยเป็นหมอเป็นหมอคนหรือหมอผี

เพราะถ้าคุณเปิดขายเสรีอย่างนี้หน้าโรงเรียนขายกัญชาได้
นี่ใจกลางกรุงเทพนะครับศรีลมนะครับ
แล้วผมยังไม่พูดถึงโรงเรียนอื่นอีกเยอะแยะไปหมด
คุณเอาสมองไปคิดเรื่องกฎเกณฑ์
คุณไม่ได้ทำเลยผมไม่รู้ว่าผลนี้เนี่ยมาจากไหน
มันมาจากรัฐมนตรีหรือมันมาจากนโยบายใครก็แล้วแต่
แต่วันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว

ผมเองเป็นคนที่จะลนลงต่อต้านไปอย่างถึงที่สุด
จนกว่ากฎหมายกัญชาจะออกมา
และให้กัญชากลับไปสู่ในการแพทย์จริงๆ

บอกว่า ร้านกัญชาแห่งนี้นะฮะ

ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
แต่ว่าส่วนตัวในมุมของผู้ปกครองเนี่ย

กว่าเพราะว่าตรงนี้มันคงไม่เหมาะค่ะเรามองว่าขนาดเราเป็นผู้ปกครองอะเรายังไม่แวะเลยนะเป็นคนที่ทานกาแฟ แต่พอ เห็น มอง ว่า ถ้าเกิดเรื่องนี้คุณชูวิทย์ไม่ออกมาเคลื่อนไหว ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมาเพราะว่าประชาชนไม่รู้จะไปร้องตรงไหน
ถ้าบอกว่าสำนักงานเขตบอกว่าไม่ใช่พื้นที่
แล้วที่ไหนล่ะคะ ตรงไหนล่ะคะเป็นเป็นผู้รับผิดชอบ

ถ้าเกิดบอกไม่ใช่ความรับผิดชอบ
แล้วใครจะรับผิดชอบอะใช่ไหมเป็นพื้นที่อะแต่ว่าหน่วยงานรับผิดชอบมัน
มันต้องไปร้องที่ไหนอะไรยังไง เอาเป็นว่าสำนักงานเขตบางรักเนี่ย ค่ะ
ก็มาดูแล้วนะฮะค่ะแล้วก็ชี้แจงแบบนี้ฮะนี่ฮะทางสำนักงานเขตบางรักนะครับ
พบว่ามีการจำหน่าย ดอกแล้วก็น้ำมันกัญชงนะฮะ
ซึ่งไม่ได้เป็นส่วนผสมของอาหารที่จำหน่ายในร้าน
จะจำหน่ายแค่พวกแค่ดอกกับน้ำมันนะฮะ
และทางร้านได้รับใบอนุญาตให้จำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า
ตามพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย
ซึ่งออกให้โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
กระทรวงสาธารณสุข อันนี้มันก็เรื่องของการอนุญาตให้ขายใช่ไหม
แต่ทีนี้เรื่องของพื้นที่ความเหมาะสมในการตั้งร้าน
มันอยู่ใกล้โรงเรียนอะ ทางสำนักเขตบางรักนะครับ
บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
หลังจากที่พ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนไม่สบายใจ
เดี๋ยวจะหารือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เพื่อจะพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะเอาอย่างไรดี